ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์

ความรักคนโสดกำลังมีเสน่ห์ดึงดูด

คนที่มีคู่รักจะได้เข้าสู่ชีวิตคู่ในไม่ช้า
คนที่มีครอบครัวยังมีเสน่ห์ดึงดูดมือที่สามเข้ามาแทรกแซง
สุขภาพระวังอุบัติเหตุจากการเดินทาง
หาเวลาพักผ่อนและออกกำลังกายบ้าง
ถ้ามีโรคเดิมจะมีความรุนแรงขึ้น
ระวังอาการปวดเข่าปวดกล้ามเนื้อ
การเงินเข้าสู่ภาวะฝืดต้องหมุนเงินวันต่อวัน
มีขาดมือบ้างไม่ใช่จังหวะลงทุนใหม่

ลูกหนี้จะผัดผ่อนแต่เจ้าหนี้จะเร่งรัด
การงานจะได้รับงานใหม่เข้ามาเพิ่มอีก
แต่เวลาและกำลังคนเท่าเดิม

ถ้าทำธุรกิจเองควรหาพันธมิตรเข้ามาช่วยพยุง
คนที่อยากย้ายหนีงานเก่าขอให้อดทนเอาไว้
ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
อ่านดวงฉบับเต็มๆได้ในไทยรัฐออนไลน์